ซึ่งนะคะคนนี้ก็ให้กำลังใจคุณเป้ยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นหนึ่งในสาวสตรองนั่นเองนะคะ

เหมือนจะเข้าใจหัวอกว่าอย่างนี้นะคะ
กับการเป็นคุณแม่ที่ต้องเผชิญปัญหามรสุมรุมร้าว
ในชีวิตคู่ทั้งหลายนั่นเองค่ะ

บอกเลยว่าครั้งหนึ่งเธอก็เคยเจอ

ก็เลยให้กำลังใจแม่เป้ยเช่นเดียวกัน
เจ้าตัวเชื่อนะคะว่าต้องผ่านเหตุการณ์แบบนี้ไปได้
ส่วนคำสัมภาษณ์ที่คุณสงกรานพูดผ่านสื่อ
บอกว่ายังรักแล้วก็เป็นห่วงนะคะ
ก็เลยทำให้ยังไม่ตัดสินใจเซ็นหย่านั้น
คุณแม่คนสวยได้ยินแล้วจะว่ายังไงไปฟังคำตอบกันชัดๆค่ะ ทราบค่ะว่าไม่พร้อมถึงได้ถึงได้ใช้ระยะเวลามา
นานจนถึงปัจจุบันนี่ก็จะสองปีแล้วนะคะทั้งพยายามเข้าใจ คุณสงกรานต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยถึงบอกมาตลอดว่าก็รออยู่

แต่ว่าถ้ามันเรียบร้อยมันก็ดี

เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมค่ะ

ขอเป็นกำลังใจให้กับเป้ยนะคะ
จะผ่านจุดที่ไม่สบายใจ

เชื่อว่าพลังของความเป็นแม่

คือต้องมีพลังที่เข้มแข็งมาก
ก็ขอให้ผ่านไปได้ค่ะในความเห็นของแอฟไม่มีอะไรมากไปกว่ากัน
ให้กำลังใจค่ะให้เขาให้เขาหมดทุกข์โดยเร็ว
หมายถึงว่าให้เขาสบายใจโดยเร็วที่สุดอย่างน้อยก็คือเพื่อลูกทั้งสองคนค่ะ
กำลังใจแบบจากพี่แอฟนี่แบบเหมือนน้ำผึ้งเลยอะมันหวานซะเหลือเกินนะคะ

นอกจากนี้ค่ะคุณแม่แอฟก็ได้เล่าถึงโมเมนต์การทำงาน

เขาไปถ่ายแบบคู่กันมาแม่ลูกชุดไทยนี่น่ารักน่าเอ็นดู
ใครบอกว่าน้องปีใหม่เนี่ยออกสไตล์สนนะครับ
มานั่งพับเพียบเรียบร้อยก็ทำได้นะจ๊ะนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าน้องปีใหม่ให้ความร่วมมือดีเกินคาดค่ะ
รักนะเซตนี้ฉันชอบ
ชอบค่ะ

ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าเขาจะงอแงไหม
เพราะว่าชุดไทยต้องกล้าวผมหรืออะไรแบบนี้
ค่ะบอกทีมงานไว้เสมอค่ะว่าคือแอฟจะทำงานคือเต็มที่

เขาชอบค่ะคือเขาอะไรก็ได้
ถ้าขอให้บอกว่าจะได้ไปทำงานกับคุณแม่

เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องปีใหม่เนี่ยสวยขึ้นหวานขึ้นนะ
เขาเลือกชุดเองเวลาไปไหนมาไหนด้วย
แล้วก็เดี๋ยวอันนี้คุณผู้ชมก็ลองติดตามกันได้
ว่าเขาจะไปใช้ในแอปโฆษณาอะไรนะคะ